ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติหน่อยคุณผู้ชม

ต้นมะพร้าวเนี่ยชื่นชอบกันนักหนา
มาพร้อมกับความเชื่อของคนไทย
วันนี้เป็นเรื่องราวของต้นมะพร้าว
ที่มีลักษณะผิดแปลกไปจากต้นมะพร้าวปกติทั่วไป

จะผิดแปลกไปเป็นแบบไหนบ้าง

เริ่มกันที่ต้นมะพร้าวแตกยอด
คล้ายพญานาคสามเสียน
ไปกันที่บริเวณหลังวัดสว่างอารมณ์
แค่แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี

ที่นี่เนี่ยมีต้นมะพร้าวสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ใบเนี่ยมีลักษณะหงิกงอ

คล้ายกับพญานาคสามเสียน
หรืองูใหญ่ที่มีหงอนยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ซึ่งคุณชาลิสาทองสายใจ

เล่าว่าตนเนี่ยได้ยินข่าวลือว่า
ที่บริเวณลานจอดรถหลังวัดสว่างอารมณ์
มียอดมะพร้าวแตกกอใหม่

และอยากจะมาเห็นเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่ง

กันตามความเชื่อล่ะครับ
ต่อกันที่ต้นมะพร้าวออกลูกเหมือนมะละกอ
ไปกันที่หมู่ที่แปดตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
มาที่นี่เนี่ยเราก็จะได้พบกับคุณลุงกองแก้วเมืองมูลอายุเจ็ดสิบปี
ผู้เป็นเจ้าของต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้เมื่อแปดปีที่ผ่านมา
และต้นมะพร้าวต้นนี้นี่แหละครับที่ได้ออกลูกเป็นจำนวนมากบริเวณรอบลำต้น
ซึ่งคาดการณ์ว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยลูกเลยทีเดียวล่ะครับ
และแต่ละลูกนั้นเนี่ยมีผลคล้ายกับผลมะละกอขนาดเล็กที่ออกเรียงรายคล้ายกับกล้วย
งานนี้เนี่ยก็สร้างความแปลกใจให้กับเจ้าของและเพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก
ชาวบ้านที่พบเห็นหลายคนต่างตีความไปต่างนานาเกี่ยวกับการขอโชคลาภ
ขณะที่คุณลุงกองแก้วบอกว่าต้นมะพร้าวนี้เนี่ยตนซื้อพันธุ์มาจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลแม่นาเรือ
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวซึ่งตนเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นการผิดพลาดในเรื่องของภาวะภัยแล้ง
หรือการขาดปุ๋ยจึงทำให้ผลผลิตมะพร้าวของตนเองนั้น
มีลักษณะที่แตกต่างจากมะพร้าวของคนอื่นนั่นเองล่ะครับ
และสุดท้ายกับต้นมะพร้าวแตกยอด
คล้ายเสียญพญาช้างศาล
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบหมู่สี่
ตำบลเนินพระปรางอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณทวีแผนปั้นอายุเจ็ดสิบสามปีเจ้าของบ้าน
ได้พาไปดูต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ข้างสารพระภูมิหลังบ้าน
ต้นมะพร้าวต้นนี้เนี่ยสูงประมาณสองเมตรแตกยอดประหลาด
มองไปคล้ายกับเสียญพญาช้างศาล
มีงวงมีงาอย่างชัดเจนเลยทีเดียวล่ะครับ
คุณทวีเล่าว่าภรรยาของตนเนี่ยปลูกไว้ได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว
และก็เห็นว่าโคนต้นเนี่ยมีลักษณะแปลก
จึงถ่ายรูปส่งไปให้ญาติญาติดูเมื่อชาวบ้านรู้ข่าว
ก็พากันมาดูและนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อล่ะครับ
อ๋อเป็นความเชื่อเกี่ยวกับต้นมะพร้าว
ใช่เอาล่ะมันหงิกงองอมันแปลกแบบนี้
แต่ผมชอบนะชอบกินน้ำมะพร้าวมากกว่า

กินแล้ว ใช่แล้ว สดชื่น ค่ะมีพลัง